เบรกนี้มาขำกับคุณหม่ำกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูคาแรคเตอร์ของคุณหม่ำที่เปลี่ยนไป
ทำไมคุณหม่ำเปลี่ยนไปนะคะดูข้างหลัง
ผมมาจากไหนดีกว่างงมาก
เออนะคะจะบอกว่าอันนี้คือเขาปรับลุคให้เข้ากับคาแรคเตอร์
ในภาพยนตร์คอมเมดี้เรื่องใหม่ของเขา
ชื่อว่าคุณชายใหญ่เป็นไงเหมือนคุณชายเลยไหมนะคะ
และที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือเจ้าตัวนั้นลงเล่นเองทุกบทบาทเลย

ดูแล้วค่ะงานนี้ถ้าจะหนักไม่น้อยนะ
แบบนี้คุณตาม่ำจะมีเวลาเล่นกับหลานไหม
แล้วก็อยากจะให้น้องเอ็มปั๊มลูกเพิ่มหรือเปล่า

เป็นสิ่งที่ผมรักด้วย ผม ชอบภาพยนตร์ แล้วก็ชอบ ตลก
มันเป็นจิตเป็นสายเลือดของผมอยู่แล้ว
ปีหน้าจะไปเที่ยวเนี่ยจะไปพาไปเที่ยวกับหลาน

จะไปไม่เคยไปเขมรไม่เคยไปพม่าอย่างนี้จะไปเที่ยวใกล้นี่แหละ
ผมก็พอแล้วผมเป็นคนชอบผู้หญิงอยู่แล้วด้วยไงแต่
แต่ยายเขาเมียผมก็อยากได้ผู้ชาย
เขาคงจะคงจะปิดแล้วมั้งปิดสถานีแล้วไม่เอาแล้ว

ยังไงนะคะยังไม่ได้ดูหนังนะแค่เห็นหน้าพี่หม่ำก็ฮาแล้วอะ

ทางด้านนางเอกค่ะของเรื่องเนี่ยนักแสดงหน้าใหม่อย่างนี้เลยน้องเบส
นี่คนนี้สวยไหมล่ะสวยอย่างนี้คุณพ่อเขาห่วงนะ

บอกเลยว่าคนนี้เป็นป่าดันเต็มตัวนะคะ
มาเปิดใจพร้อมกับคุณพ่อนะคะ
ดีใจไม่น้อยที่ได้ชิมลางจอเงินในหนังของพี่หม่ำค่ะ

พออยากให้เป็นปุ๊บเขาก็ผลักดันเราไปเราไปเราก็เลยมีโอกาสได้ทำ
พอเราทำบ่อยทำเรื่อยเราก็เลยแบบเออเป็นไปเอง
มีโอกาสเข้ามาก็มองว่าแบบเออคนอื่นเขายังแบบว่าต่อคิวต่อแถวกันเพื่อจะมาเป็นนักแสดงดารา
แต่ว่านี่เราได้โอกาสแล้วเราก็เลยแบบคว้าไว้เลยดีกว่า